คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้พาไปที่สหรัฐอเมริกากันหน่อยค่ะ
เพราะว่าเที่ยงคืนของวันอังคารที่ผ่านมา

กล้องหน้ารถหลายคันเลยบันทึกภาพเอาไว้ได้
เป็นภาพอุกาบาตกค่ะ

นี่แหละค่ะเป็นภาพจากกล้องหน้ารถของเจ้าหน้าที่ตำรวจเมืองพอร์ตแลนด
จับภาพวินาทีที่อุกบาทลูกใหญ่เลยนะคะ
ตกลงมาพร้อมกับแสงสว่างจ้า
พาดผ่านท้องฟ้ายามค่ำคืนในสหรัฐอเมริกา
เวลาเนี่ยเที่ยงคืนห้าสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่น
ก็สามารถมองเห็นแสงของอุกบาทลูกนี้ได้ค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งเป็นเจ้าของคลิปวิดีโอนี้
บอกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจอดรถเอาไว้ที่หน้าสถานีดับเพลิง
ขณะกำลังปฏิบัติหน้าที่ตรวจจับคนขับรถเร็วเกินกำหนด
แต่ก็ได้เห็นภาพปรากฏการณ์อุกบาท
แต่ก็หวังว่าน่าจะเป็นการมาเยือนอย่างเป็นมิตร
ก็เป็นการโพสต์แบบหยิกยำหยอกกันนะคะ
ซึ่งผู้เห็นเหตุการณ์อีกคนนึงก็เล่าเหมือนกันค่ะว่า
ขณะที่อุกบาทตกลงมาเนี่ยมีเสียงดังราวกับฟ้าผ่า
รู้สึกเหมือนกับว่าบ้านเนี่ยสั่นไปหมดเลย
ลูกใหญ่พอสมควรจริงเพราะท้องฟ้าสว่างมาก
ชัดเจนมากนะครับ ใช่ค่ะ